จังหวัดเชียงใหม่ก็เตรียมที่จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนนะครับ
เพื่อจะร่วมเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขณะที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีประชาชนกว่า สามร้อย คน พากันไปจองคิวรถตู้
หลังจากที่ได้ให้บริการรับส่งฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
โดยชาวนครสวรรค์กว่า สามร้อย คนก็ได้ไปเข้าแถวลงทะเบียน จองคิวรถตู้
เพื่อร่วมเดินทางไปแสดงความอาลัยและถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานครนะครับ
หลังจากที่ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารกว่า เจ็ดสิบ คัน
รวมตัวกันให้บริการรับส่งประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ซึ่งรอบแรกก็ออกเดินทางในคืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม
และรอรับเดินทางกลับในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน

ชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ไปเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ
ในการดำเนินงานอำนวยความสะดวกให้กับชาวเชียงใหม่
เดินทางไปถวายสักการะหน้าพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ซึ่งสำนักพระราชวังก็ได้รับพระราชานุญาต
เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไป
โดยจังหวัดได้จัดรถอำนวยความสะดวกทั้งหมด สิบเก้า คันนะครับ
ให้บริการ ห้า รอบ รอบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
เริ่มรอบแรกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ซึ่งจะคัดเลือกประชาชนในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ
ที่สะดวกเดินทางได้ไปก่อน

สารพี แม่ริม หางดง สันทราย สันกำแพง และดอยสะเก็ด

ทั้งนี้จะเปิดให้ประชาชนที่ประสงค์เดินทางไปรอบแรก
ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
ส่วนจุดนัดรวมพลขึ้นรถโดยสารปรับอากาศ
ก็คือบริเวณสนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี
ซึ่งจะมีรถตู้ของฝ่ายปกครองทีมแพทย์และอาสาสมัครป้องกันภัย
ฝ่ายพลเรือนติดตามไปด้วย
เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนครับ